ธรรมดาหนูน้อยมะลิเนี่ยก็เข้าห้องน้ำแล้วก็เปิดประตูออกเองได้แต่คราวนี้
แม่ มะลิออกไม่ได้แม่
โอ้ยกอดลูกเยอะกอดลูกเยอะขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
มะลิครับมะลิสี่ขวบโผล่กอดแม่เลย
ขวัญเสียสินะครับมีไฟป่ะน่ะนะติดอยู่ในห้องน้ำวัด

จนอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูจุดบ้านนาเนี่ยมาช่วยเหลือนะครับ
งัดนะครับกรอนประตูออกได้
นางสุระนารีอายุยี่สิบเจ็ดปีคุณแม่เล่าบอกว่า
วันนี้เอาของไปขายที่ตลาดเช้าวัดทองย้อยนะครับ
บ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
หลังเจ็ดโมงก็ขายของเสร็จก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาล
ปรากฏว่าลูกปวดท้องก็เลยไปขอเข้าห้องน้ำนะครับ
แล้วก็นะฮะแม่ไปรอข้างนอกก่อนเพราะทุกทีลูกเข้าได้นะครับ
ลูกเข้าได้ปิดกรอนนะฮะเปิดกรอนออกเองได้
คาดว่าครั้งนี้น่าจะไม่ชินไม่ชินกับไอ้ตัวล็อกแบบเลื่อนนะคุณผู้ชม
เพราะดีครับกู้ภัยมาช่วยไว้ได้ฟังคุณแม่เล่าหน่อยฮะ
เอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงเพราะว่าเขาไม่ดันออก

ตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมง
ใช่มันติดประมาณเจ็ดโมงสิบอะค่ะ